เราเคยได้ยินกันมาตลอดเลยบอกว่าเอ๊ะโดนแสงจันทร์ในวันลอยกระทง

ทำไมอะ ทำไมจะไม่ได้อะคะ ที่ครูอ้วนเคยได้ยินมา บางคนก็จะแบบ บางคนบอกห้ามโดน
จริงเหรอ มันมีแบบหลายกระแสมากทีเดียว หรือว่าใด

เราไปกับคนที่เรารักถือกระทงไปไปอยู่ริมน้ำ

นี่แหละเรื่องนี้อาจารย์ช้างก็ออกมาเปิดเผย
หลายคนสงสัยบอกว่าวันลอยกระทงเนี่ย
โดนแสงจันทร์ได้ไหมอาจารย์ช้างบอกว่า
มันไม่ใช่วันจันทรุปราคาคุณไม่ต้องกลัว

โดยข้อดีของการอาบน้ำจันทร์วันลอยกระทง

การอาบแสงจันทร์ส่งผลดีต่อคนที่เป็นผู้หญิง
แต่ทุกเพศทุกวัยคุณก็สามารถที่จะอาบได้นะคะ

อืม อืมดูดีจังเลยอะ
อาบตรงไหนดีคุณว่ามันอยู่ข้างนอกมันต้องโดนแสง
ถูกไม่เป็นไรเราไปหาที่ได้เลย

ทุกคนกำลังมุ่งไป ออกไปลอยกระทงกันใช่ไหมคะ
แบบว่าไปยืนไปยืนดูพระจันทร์แล้วก็อาบน้ำจันทร์อย่างนี้ได้ไหม
ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าคุณยืนคนเดียวมีปัญหาแน่
นั่นน่ะสิ มันจะเหงาใช่ไหมคะ มันจะเหงานิดนึงเนาะ ใช่
ช้างใช้คำว่าเมื่อเราอาบน้ำเพ็ญ
จะส่งผลให้เราเป็นที่รักได้รับความเมตตา

เพราะว่าเขาดวงจันทร์เนี่ยอืม
ดวงจันทร์มันเป็นตัวแทนของความงามทั้งหมด
ส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจพระจันทร์เนี่ยค่ะ
มีความหมายว่าซื้อมาขายไป
การได้รับโชคจากการทำธุรกิจ
ก็คือเอาง่ายให้มันมาแบบซื้อขายคล่อง
ท้ายบอกว่าใครที่ออกไปรอยกระทงก็อย่าลืมอนุรักษ์เรื่องของสิ่งแวดล้อมกันด้วย

ใช่ ตอนนี้เขา รณรงค์ กันว่าแบบจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้า เราไม่ได้ใช้อะเนาะ
ไม่ลอยได้ไหมหรือไม่ก็ลอยแบบว่า
ในพื้นที่จำกัดที่เก็บเองได้ค่ะ
บอกว่าประเด็นสำคัญคือเรื่องจัดการขยะบางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีกระทงวัสดุธรรมชาติแล้วไง

เพราะสุดท้ายแล้วทูบเทียนก็ไม่ธรรมชาติแล้ว
ก็ต้องปักทูปปักเทียนจุดไฟไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ
สมมุติว่ามันลอยแบบอะลอยทะเลลอยแม่น้ำ
ออกไปอีกระบบนิเวศอีกสัตว์น้ำอีกอะไรอย่างนี้

แต่เขาก็บอกว่ามีในเรื่องของทางด้านกรทม.
ที่ออก มาตรงคลององอ่างที่บอกว่าเป็นอะไรดิจิตอลแบบค่ะ ใช่

คือจริงตั้งแต่แบบช่วงโควิดที่ผ่านมา
หลายคนก็ไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปลอยกระทงใช่ไหมคะ
ปีนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการแบบจัดกิจกรรมในหลายพื้นที่
ที่เรียกว่าค่อนข้างจัดเต็มแต่เนี้ย
จัดแบบดิจิทัลแบบนี้ก็น่าสนใจ
มันก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ
แต่มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งคือการลอยกระทงแบบออนไลน์
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตาลนองเต็มตลิ่ง
ตำรวจไซเบอร์มาบอกทำไมถึงต้องน้ำตานอง ทำไม
มิจฉาชีพใช้โอกาสนี้ด้วย
ไม่รู้จะยังไงจริงนะอันนี้ต้องแบบว่า

ค่ะ คือคือตำรวจเอ่ยปลายทางเอยทำได้ส่วนหนึ่งจริง
แต่ว่าเราเองก็ต้องแบบระแวดระวังตัวเองด้วย
คือมันเป็นจังหวะของความสุขของคน
บางทีเนี่ยเขาออกมาเตือนภัยชัดเจนจริง

บางทีอาจจะขึ้นหัวมาว่าลอยกระทงออนไลน์
แล้วคุณไปกดปึ้งเข้าไปอันนี้อาจจะต้องระวัง
หรืออีเมลโดยไม่รู้แหล่งที่มา
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นคนร้ายมาหลอกฟิชชิ่งข้อมูลในอุปกรณ์ของเราค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงเว็บไซต์ลอยกระทงออนไลน์
ต้องให้มีการกรอกข้อมูลส่วนตัว

เพราะเขาใช้ช่วงเวลานี้ในการหลอกเลยทีเดียว
หากว่าไม่มั่นใจสามารถปรึกษาสายด่วนได้นะคะ

ก็บอกแล้วคนหนึ่งกำลังมีความสุขมาก

มันต่างกันมากจริงจริงหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ถ้าไม่มั่นใจแล้วอยากจะแบบ
ฉันอยากจะลอยกระทงมากเลยออนไลน์
เช็คดีกว่าอันนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
จริงค่ะหรือว่าอย่างที่บอกก็ลอยในพื้นที่ปิดอะลอยแบบ

ในบ้าน กระมังเอาไปตั้งไว้ให้โดนแสงจันทร์หน่อยอย่างเงี้ยหรอ ได้

คงไว้ซึ่งขนบประเพณีอะไรแบบนั้นก็ได้

ถูกต้อง เลย ใช่ไหมคะ อะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย